มาที่สตูนบ้างจะพาไปดูกิจกรรมสร้างสรรค์เป็นกิจกรรมที่ช่วยในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม

เพราะฉะนั้นก็จะมีน้องหนูเนี่ยนะคะ
ที่เขามีความใกล้ชิดผูกพันกับท้องทะเล
มาแสดงความคิดสร้างสรรค์ผ่านชุดสวยแบบนี้
ไปกันที่จังหวัดสตูนองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูน

สำนักงานสตูนและอุทยานแห่งชาติตรุเตาค่ะ
จัดกิจกรรมสร้างสรรค์ไอเดียกับการนำขยะมาทำชุดรีไซเคิล
บอกเลยว่างานนี้เป็นการจัดกิจกรรมภายในกิจกรรม
รักเลป่าเปิดฟ้าอันดามันครั้งที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ
มีผู้เข้าประกวดห้าคนนะแต่ละคนก็สร้างสรรค์ชุดสวยงาม
บอกเลยว่ามันเป็นการนำของที่เราทิ้งคว่าง
มาทำเป็นชุดสวยงามก็ดีอาจจะไม่ได้ใช้ได้จริงอะ
แต่มันก็ทำเอามาเป็นโชว์และเป็นสีสันได้ด้วย
และกระป๋องน้ำมาทำเป็นชุด เออส่วนอันดับสองนั้นนำถุงน้ำยาปรับผ้านุ่ม
น้ำยาล้างจานซองขนมมาทำเป็นชุดนี่ ข้างหลังต้องดมยากัน
อันดับสองผ่านไปอันดับสามค่ะเป็นการนำแสลนที่ใช้คลุมพืชผัก
นี่เอามาตัดเย็บเป็นชุดเจ้าสาวค่ะ
สวยงามแล้วยังมีรางวัลชมเชยอีกสองชุดนะคะ
ก็รวมเป็นห้าคนได้รางวัลทุกคนเลยทีเดียว

สิ่งสำคัญในงานนี้ก็คือจะต้องลงไปเก็บขยะตามชายหาดรวมทั้งใต้ท้องทะเล
อันนี้กิจกรรมสำคัญเลยนะ
แน่นอนคุณจะมาโชว์ชุดสวยอย่างเดียวไม่ได้

เอาดูน้ำทะเลเขา โอ้โหยังใส น้ำทะเลใส

เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ชาวสตูนเองเนี่ยเขาให้ความสนใจมาช่วยกันเก็บขยะนะคะ
เป็นการทำความสะอาดแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลในช่วงเปิดฤดูกาลของการท่องเที่ยวจังหวัดสตูล

เก็บเศษขยะต่างที่มันเกลื่อนกลาดชายหาดและท้องทะเลให้ได้สวยงาม
ธรรมชาติก็จะได้ร่มรื่นน่าดู
ให้โชว์ภาพดูนานแล้วนะเกาะเกาะ

แล้วเนี่ยเห็นเขาทำกันแบบนี้แล้วเนี่ยนะทำความสะอาดกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมกัน
นักท่องเที่ยวเองก็ต้องช่วยด้วยเหมือนกันนะ

มากดิฉันเคยไปตั้งแต่เด็กอะ ใช่ไหม
มันนานมากแล้วนะสมัยก่อนดังมากนะ

ใช่ มันเดี๋ยวพ้นพ้นเรื่องของฤดูมรสุมไปแล้วก็เที่ยวได้